คุณผู้ชมค่ะตอนนี้คนที่เป็นเรียกว่าดราม่าหนักมากคือดีเจมะตูม
เพราะว่าหลังจากที่ติดโควิดไปหลังจากที่มีการถูกดึงโยงหมดเลยว่าโอ้โหมีการปกปิดไทม์ไลน์
ตอนนี้มีคนติดจากกรณีของดีเจมะตูมเนี่ยยี่สิบสี่รายแล้ว นะคะที่มีการ แถลงกันออกมา อ๋อเพิ่มขึ้นเนาะ
แล้วมีการยืนยันด้วยว่ามีการปกปิดไทม์ไลน์เรื่องนี้จริงค่ะตอนนี้โลกโซเชียลออกมาถล่มยับเลย
ถล่มทั้งดีเจมะตูมถล่มทั้งคนที่ออกมาปกปิดไทม์ไลน์ตัวเองบอกว่าอยากให้กฎหมายเอาผิดให้เด็ดขาด
หลายคนเนี่ยร้องเรียกเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณอนุทินเคยพูดสิ่งที่โฆษกสบคนายแพทย์ทวีสินเคยพูดยังจำได้ใช่ไหม
กฎหมายอะ เอามาลงโทษให้หนักเลยคนที่ปกปิดไทม์ไลน์แบบนี้จะเป็นลูกท่านหลานเธอเป็นคนใหญ่คนโตอะไรยังไง
ก็ต้องไม่ยกเว้นนะคือมันเริ่มมีการขุดคุยแล้วไงว่าเอ๊ะ
มีลูกเจ้าหน้าที่หรือเปล่าและเจ้าหน้าที่รัฐที่ปกปิดน่ะ
ใครเป็นถึงเจ้าหน้าที่รัฐทำไมคุณยังทำแบบนี้
เล่าก่อนแล้วกันนะคะร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกของกรทมเนี่ย
ผู้ป่วยรายที่หกร้อยสี่สิบสี่ถึงหกร้อยห้าสิบแปดของกรุงเทพ
ในกลุ่มผู้ป่วยนี้มีไทม์ไลน์ระบุไปร่วมงานเลี้ยงที่โรงแรมบรรยันทรี
วันที่เก้ามกราคมสองคนด้วยกัน
แล้วก็ที่หลายคนติดจากงานนั้นนั่นแหละ ค่ะ
ผู้ป่วยรายที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอาชีพเป็นนักร้องนักแสดง
ที่ว่าอายุ ยี่สิบสาม ปีที่ตอนนี้เขาหากันให้ควักว่าคุณคือใคร
ไลน์ระบุนะคะว่าแปดมกราคมช่วงกลางคืนไปงานเลี้ยงที่โรงแรมนี้
แล้ววันรุ่งขึ้นเก้ามกราคมก็ไปรับประทานอาหารกับเพื่อนที่ดาดฟ้าโรงแรมเดียวกัน

แต่ไม่ยอมให้ข้อมูลว่าไปไหนหรือทำอะไรในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ มกราคมบอกว่าไม่ขอให้ข้อมูล
อันนี้มันอยู่ในเข้าข่ายการขอหรือไม่ขอได้หรือเปล่า
สัปดาห์นึงนะเป็นระยะเวลานานนะ
มกราคมไม่ขอบอกว่าไปไหน
แต่ไปตรวจเชื้อ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
คุณหนุ่มกัญชัยเนี่ยจำได้ไหมหลายคนก็เพิ่งดูไปอะ

พี่หนุ่มพูดเอาไว้เลยว่าผมรู้แล้วนะว่าคุณคือใคร
ซูมดูได้ไหมมันจะเห็นนิดนึงเห็นมือถือเค้กใช่ไหมคะ

คุณหนุ่มพี่หนุ่มบอกว่าผมรู้นะว่าคุณคือใคร
แต่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมาก
พี่หนุ่มบอกพี่หนุ่มเองก็ยังไม่เคยได้เห็นผลงาน แต่พี่หนุ่มบอกว่าผมจะไม่ไม่แฉนะว่าคุณคือใครอยากให้คุณออกมาชี้แจงไทม์ไลน์ตัวเองมากกว่าอ๋อ ค่ะ
ว่าการชี้แจงชี้แจงไทม์ไลน์ของตัวเองมันถือว่าเป็นการรับผิดชอบสังคมทางหนึ่งด้วยนะคุณ นะอืม อื มคือพี่หนุ่มก็พูดไว้ไกลๆนะคะว่าถ้าคุณยังปกปิดต่อไปเนี่ย
ถ้าเรื่องทุกอย่างมันจบแล้วคุณจะอยู่ในวงการนี้ต่ออยู่ในสังคมต่อยากนะ
ตอนนี้ในทวิตเตอร์นะคะชื่อแฮชแท็กดีเจมะตูมได้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์
นี่คือผู้ป่วยรายที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดนะ ผู้ป่วยรายที่หกร้อยห้าสิบแปดโอ้โหคนนี้นี่คนถล่มหนักยิ่งกว่า
เพราะคุณอาชีพคุณเนี่ยคือเจ้าหน้าที่รัฐ เจ้าหน้าที่รัฐต้องมีความรับผิดชอบมากเหมือนกันนะคะ
มากกว่าประชาชนไหมก็สมควรนิดนึงเหมือนกันนะคะ
อะเก้ามกราคมไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนที่โรงแรมบันยันทรีแต่แต่ไม่ขอให้ข้อมูลว่า สิบถึงสิบสอง มกราคมไปไหนและ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมไปไหนเอาวันเดียวกัน
ขอไม่ให้ข้อมูลแต่ที่แน่ๆยี่สิบสองมกราคมไปตรวจโควิด สิบเก้า แล้วเจอว่าติด
โดยก่อนหน้านี้ค่ะ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ มีรายงานข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะว่า
มีข้าราชการตำรวจตำแหน่งสารวัตรดีกรีเป็นลูกชายบิ๊กข้าราชการยศสูงชื่อดังติดโควิด สิบเก้า
และมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มของดีเจมะตูม

อ่าเขาบอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวสบคจะมีการหาข้อมูลแล้วแจ้งอีกครั้งว่าผู้ป่วยที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
รายเนี้ยที่ว่าเป็นลูกชายบิ๊กข้าราชการยศสูงชื่อดังเนี่ย
เป็นคนเดียวกันกับผู้ป่วยรายที่หกร้อยห้าสิบแปดที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
แล้วก็ไปร่วมงานวันเกิดดีเจมะตูมเก้ามกราคมไหม
แต่ที่น่าสังเกตก็คือไทม์ไลน์ของผู้ป่วยสองคนนี้
ก็คือดารานักแสดงวัยยี่สิบสามกับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
มีช่วงเวลาที่เขาบอกว่าไม่ขอชี้แจงไทม์ไลน์ในช่วงเวลาเดียวกันคือ สิบสี่ถึงยี่สิบ มกราคม และ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม ค่ะ
ไปไหนหรือเปล่าอยู่ด้วยกันหรือเปล่าหรืออย่างไรมันมีอะไรที่ทำให้คุณเลือกที่จะปกปิด
ทั้งที่เรื่องนี้เราประกาศกันโครมโครมทั้งประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือกันเปล่าๆเลยว่า
ปกปิดมันผิดกฎหมายและคุณต้องมีจิตสำนึกต่อสังคม

พอโฆษกกรทมโพสต์ไทม์ไลน์นี้ออกไปนะคะคนถล่มยับจริง
อีเจี๊ยบเรียบด่วนเขียนเลยค่ะเขียนมาแบบนี้นะคะ
ขอนำเรียนคุณหมอทวีสินว่า คงจำได้นะครับ ตอนดราม่าโหลดแอป
คุณหมอเคยพูดไว้ไง ถ้าใครมี สาม ข้อนี้ครบ หนึ่ง ติดเชื้อ สอง พยายามปิดบังข้อมูล สาม ตรวจแล้วไม่มีแอปหมอชนะ
ฝ่าฝืนกฎหมายและต้องโดนลงโทษ
ไม่ทราบว่าในเคสวันเกิดดีเจจะมีคนที่ครบสามข้อนี้ไหม
ประชาชนรอดูอยู่ครับ เช่นเดียวกันนะคะเพจหมอแลบแพนด้าตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ไม่ให้ข้อมูลได้ด้วยเหรอไม่ให้ข้อมูลได้ด้วยเหรอ
แล้วก็เขียนด้วยนะคะว่ารายที่ติดเชื้อแล้วไม่ให้ข้อมูลเนี่ย
ทางกรทมพยายามกดดันสอบสวนเพิ่มเติมอยู่
ถ้าไม่ได้ข้อมูลอีกคราวนี้จะให้เจ้าหน้าที่ควบคุมโรคดำเนินการตามกฎหมาย
ถ้าปกปิดข้อมูลก็ถือว่าคุณให้การเท็จ
ก็จะผิดกฎหมายลักษณะให้การเท็จกับเจ้าพนักงาน

ย้ำอีกครั้งไม่มีใครใหญ่กว่าหมอในเรื่องนี้
ดูจากไทม์ไลน์แล้วเนี่ยเห็นเลยว่าไปงานเดียวกัน

มันผิดกฎหมายหรือมันผิดศิลธรรมจัญญาหรือมันผิดอะไรเหรอ

เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ต้องสอบสวนยังไงก็ต้องสอบสวน
และตรวจสอบด้วยว่าโรงแรมที่ใช้จัดงานเนี่ย
เปิดเกินเวลาไหมจำหน่ายแอลกอฮอล์หรือเปล่า
เพราะเลี้ยงวันเกิดคงไม่ได้กินน้ำแดงมั้ง
แต่ในภาพนี้ก็ดูเป็นเหมือนน้ำส้มอยู่นะ

แต่เอาเป็นว่าข้อกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ฉบับที่ สิบเจ็ด ก็คือเอาง่ายๆนะคะ

คุณจะปกปิดไทม์ไลน์หรือว่าอะไรก็ตาม

คนที่ติดเชื้อที่จงใจปกปิดข้อมูลเดินทาง
แจ้งข้อมูลเท็จต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรค

ก็จะต้องเข้าข่ายอันนี้ด้วยไหม
จะต้องโดนจำคุกสองปีปรับไม่เกินสี่
หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยไหม

ได้ไหม อืม เอาเดี๋ยวคงมี

เพราะเพื่อให้ทุกคน

ตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดได้รู้ตัว

หลายคนเขาก็เลยบอกว่าออกมาบอกเถอะ
มันจะเลวร้ายยังไงก็ต้องออกมาบอก ค่ะ